ไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่น่าตื่นเต้นมาก
เป็นอาชีพที่ทำงานไปอาจจะต้องวิ่งไป

เป็นคนชอบท้าทาย ชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยง ท้าทาย นี่คืออาชีพเก็บไข่จระเข้ ใช่คุณและระหว่างที่เก็บไข่อยู่ จระเข้ตัวแม่หันมาทำไงเฮ้ย โอ้ยแล้ว ดูดิ เก็บไข่ไอ้เข้ เออ
คนถือไข่อีกคนวิ่งหนีจะปีนออกจากกรงจระเข้อีกคนก็ต้องเอาเอาไม้เนี่ยไปไปเหมือนแบบว่าต้อน
ต้อนจราเข้ไอ้คนถ่ายคลิปก็จะวิ่งลงมาเหมือนกันไม่รู้ใครต้องวิ่งก่อนใครอะคุณดูดิ

จะวิ่งก็ต้องวิ่งไข่ก็ห้ามแตก
มันเป็นอาชีพที่แบบเหนื่อยแต่สนุก

แต่แสนห้ามันจะเหมาะกับแขนขาที่หายไปหรือเปล่า คุ้มกันหรือเปล่า
มันเป็นอาชีพที่ต้องมีความชำนาญ
ค่อนข้างสูงแล้วรู้วิธีในการดูแลจัดการเลี้ยงจราเข้เป็น
ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าคุณจะไปได้นะคะ

แล้วจราเข้มันก็อาจจะต้องห่วงไข่มันเป็นธรรมดาแหละนะคะ
ก็ตื่นเต้นดีลุ้นดีเอามาให้ดูกัน
เทเกมทีวีนะคะ